ตำรวจก็นำตัวแม่อายุสามสิบสี่ปีไปฝากขัง
หลังจากที่กระทำการโดยประมาททำให้ลูกชายนั้นเสียชีวิตครับ

ตำรวจสพพาชีคุมตัวแม่ของน้องไทเกอร์อายุ สามสิบสี่ ปี
ฝากขังต่อสารจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
หลังคุมตัวแม่เด็กไปชี้จุดเกิดเหตุในฐานะพยานรวม เก้า จุด
ตามคำให้การของแม่นะครับ
อ้างว่าพาลูกขึ้นรถไฟกลับบ้านที่สุรินทร์
ก่อนไปลงรถไฟที่สถานีชุมทางบ้านภาชีที่อายุทยา
จากนั้นก็พาลูกเดินไปตามทางรถไฟ
แล้วก็เดินผ่านเข้าไปในป่ากกซึ่งมีน้ำท่วมสูงอยู่ประมาณสักเข่า
แล้วก็บอกว่าพัดหลงกับลูกก่อนจะเดินออกจากป่ากก
แล้วเดินไปที่ร้านขายของริมถนนนะฮะ

ไปเจอคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

ตำรวจก็ให้เงินสี่สิบบาทเป็นค่ารถไฟกลับบ้านนะครับ
หลังตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
รองเท้าของน้องไทเกอร์ต่างนานา
แล้วก็คำให้การของผู้เป็นแม่
ที่รองเท้าเองก็ไปเจอในป่ากก
รวมทั้งภาพในกล้องวงจรปิดเองก็
สุดท้ายไปขอสารให้ออกไหมจับแม่ในสองข้อหา
ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
สารจึงอนุมัติหมายจับนะฮะจากนั้นตำรวจก็สอบปากคำฐานะผู้ต้องหาก่อนที่แม่ของเด็กจะสารภาพบอกว่า
คงจะเป็นเพราะเธอนี่แหละทำให้ลูกของเธอเสียชีวิต
ก่อนให้การกับตำรวจเพิ่มเติมบอกว่าเธอเนี่ยอาจจะทำให้ลูกเธอตายเพราะว่า
จังหวะที่จูงมือลูกชายเดินลุยน้ำเข้าไปในป่ากกไม่ทันเห็นว่าลูกจมน้ำ
หันมาเห็นอีกทีลูกในร่างกายเนี่ยปวกเปียกไปแล้วเหมือนแบบสำลักน้ำไปแล้วนะฮะ
ก็เลยอุ้มต่อนะอุ้มแล้วเดินลุยน้ำต่อไปจนไปจุดที่พบศพนี่แหละก่อนจะวางลูกลงตรงคันนาและไม่รู้ว่าลูกเนี่ยหมดสติสุดท้ายทั้งแม่ทั้งลูกเขาบอกว่าเขาหลับไป
ตามหาลูกไม่เจอแม่ก็อ้างกับตำรวจบอกว่าระหว่างที่ลูกหมดสตินั้นเนี่ยคงจะกลิ้งตกลงไปในน้ำ
เป็นจุดที่พบศพทำให้เสียชีวิตเบื้องต้นในชั้นของพนักงานสอบสวน
ตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวซึ่งการประกันตัวหลังจากนี้ต้องยกให้เป็น
ดุลยพินิษฐ์ของศาลนะครับสำหรับโทษตามกฎหมายของแม่คนนี้
ข้อหาแรกคือ กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หลังจากนี้นะฮะตำรวจยัง
ต้องส่งผลต้องรอเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งคาดว่าไม่เกินสองเดือนจะทราบผลนะครับ ขณะที่นายบุญซึ่งเป็นพ่อของน้องไทเกอร์เองก็ยืนยันจะไม่ประกันตัวภรรยาเพราะว่าไม่มีเงินคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายซึ่งหากภรรยาจะกลับมาก็คงให้ญาติเนี่ยพาไปรักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นและจะไม่กลับไปอยู่ด้วยกันอีกนะครับ
พี่ยังแล้วได้จะไปประกันตัวเมียออกมาไหมนี่ โอ้โห ตายแล้วว่ายากจะเอาเงินที่ไหนไปประกันพี่ก็ทำงานที่เอาที่ไหนไป
พี่ก็ให้ปล่อยเรื่องตามกฎหมายเขานะขนาดเขาทำลูกอย่างนี้ก็ดู
มีน้ำหน้าจะเป็นประกันเขาเหรอ แล้วถ้าสมมุติว่าเขากลับมาอีกพี่ยังจะอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย?
ก็คงจะไม่นะ ก็เคยจะให้ญาติทางเขานะแต่ก็จะคุยอธิบายเขาฟังให้เขาไปรักษาอะไรเรื่องอย่างนี้นะ
แต่ทางพี่กับญาติเขาก็ยังดีกันอยู่ใช่ไหมคะ อ่าใช่เขาก็ยังนับถือกันเห็นเขาเป็นอย่างนี้นะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ พอจะอยู่พักผ่อนก็ญาติทางนี้ก็มาอีกก็ต้อง
ไปรับอะไรก็ไม่เคยมา ก็เครียด อืมเครียดพักผ่อนนี่เขาก็เห็นว่าโอ้โห
บอกให้กินข้าวปลาไม่ต้องอะไรมากเลยคือมันนอน
แล้วก็นอนไม่หลับอะ โอ้โหถ้ามันไม่ถึงแบบหนักขนาดนี้อาจจะเออมาอยู่ด้วยกันได้คือ
มันจะคิดถึงว่ามันจะฆ่าลูกขนาดนี้เหรอแม่
ถ้าคดีเขาลงมาอย่างนี้พอฆ่าลูกจริงมันทำใจได้หรืออย่างนั้น
แม่ทำไมเป็นคนโหดร้ายยังขนาดลูกตัวเองจะฆ่า
คนเป็นพ่อคนเป็นสามีเนี่ยช้ำที่สุดเลย
ส่วนบรรยากาศของในงานศพของน้องไทเกอร์นะฮะ
จัดที่สาราการเปลี่ยนหนึ่งวัดสลักเหนือตำบลบ้านใหม่

แน่นอนก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวแล้วก็บรรดายญาติเพื่อน
โดยมีการสวดพระอภิษฐรรมสองคืนคือ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตุลาคม
ก่อนที่จะชาปนกิจในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ